ไปดูเรื่องของการติดตามตัวอดีตนักมวยดังค่ะ
ที่ไปกระหน่ำยิงเซียนไก่ชนชื่อดัง

ติดตามประเด็นนี้จากรายงานของคุณปิยชาติคงถิ่นเลยค่ะ
ตำรวจสภ.ธามกาเร่งติดตามตัวนายนพสิทธิ์จีน
ใจเย็นอายุสามสิบแปดปีหรือพรเสน่ห์สิทธิ์มนชัย
อดีตนักมวยดังหลังกระหน่ำยิงนายสว่าง
เจริญมากอายุ สี่สิบสาม ปี
เซียนไก่ชนชื่อดังในพื้นที่อำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรี
จากการตรวจสอบสภาพศพพบว่าผู้ตายถูกยิงสี่นัด
กระสุนเข้าที่บริเวณสะโพกซ้ายหนึ่งนัด
กระสุนฝังที่หัวใจ ราวนมด้านซ้ายสองนัด
แขนซ้ายทั้งสองข้างมีบาดแผลถูกเศษกระสุน
หลังก่อเหตุนายนพสิทธิ์ได้นำอาวุธปืนพร้อมเครื่องกระสุนเจ็ดนัด
ไปฝากไว้ที่เพื่อนก่อนหลบหนี
นางสาวพัชรีรุ่งเรืองอายุสามสิบปี

ก่อนเกิดเหตุสามีได้สั่งพรมมาปูที่ห้องเล่นสนุกเกอร์
แต่ใช้เบอร์โทรศัพท์ของภรรยาผู้ก่อเหตุ
เป็นผู้รับพัสดุถึงสองครั้ง

เพราะกลัวจะไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งผิดกฎหมาย
ต่อมาแฟนผู้ก่อเหตุได้ขับรถผ่านหน้าบ้านของแฟนผู้ก่อเหตุ
และบีบแตรยาวคล้ายหาเรื่อง

จึงตามมาที่บ้านแล้วชักปืนยิง

เขาก็วิ่งหนีกันหมด
แต่เขาไม่ได้ตั้งใจจะมายิงใครเลย
คือตั้งใจจะมายิงแฟนหนูคนเดียว
คนที่ให้ปากคำกับตำรวจเขาบอกว่า
เขาเข้ามาเข้าประตูโต๊ะมา
แล้วก็ยกมือบอกแฟนหนูว่าพี่ผมขอโทษ

นายนพสิทธิ์มีปากเสียงกับนายสว่างมาแล้วสองครั้ง
กระทั่งมีปากเสียงเรื่องการส่งพัสดุล่าสุด
จึงอาจโกรธแค้นสะสมทำให้มาก่อเหตุครั้งนี้
เกรดเนี่ยก็ฟ้ารถขับเหยียบเต็มที่นะ
แล้วก็บีบแกเป็นคนเขาได้ยินกันหลายคน
แล้วทุกวันจะไม่เคยบีบแกจะไม่เคยทักกัน

แต่เมื่อวานนี้เขาทำในเมื่อเรื่องเพิ่งจะทะเลาะกับเมียเขาอยู่แง๊บ
อันนี้แม่ก็บอกว่าเออร้อนมันใจเย็นก่อน
ก็เลยบอกว่าแน่เอากดโทรศัพท์ไปหาว่างสิ
เดี๋ยวแม่คุยกับมันเองว่าที่แม่โทรไปไม่ได้มีอะไร
พ่อแม่จะโทรถามว่าไอ้เบอร์ไอ้บ้านเล็กที่เจ็ดทับสองเนี่ยมันมันของใครที่ไหน
ทำไมถึงต้องสั่งของก็ต้องเอาเบอร์ของกบไปทำไมไม่เอาเบอร์ของตัวเอง
แล้วไอ้เกดเนี่ยเขาก็พูดใส่โทรศัพท์มาว่าไม่ต้องไปคุยเสียขี้หู
เราก็นึกว่าเขาจะไปคุยไปเคลียร์กันธรรมดาไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้
ให้มอบตัวแล้วก็ไปสู้กันเอาอะไร อันนี้เอา
เพราะว่าจะได้ไม่ต้องหนีหนีไปทำเพื่ออะไรไม่ต้องหนีหรอกเราทำผิดเราก็ต้องยอมรับ
ล่าสุดครอบครัวของนายสว่างได้รับศพไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านพักอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรี
นายวิชัยเจริญมากอายุหกสิบเก้าปีพ่อของผู้เสียชีวิตบอกว่าอยากให้ตำรวจเร่งติดตามจับกลุ่มผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
และทำให้ครอบครัวขาดเสาหลักเนื่องจากนายสว่างมีภรรยาถึงสามคนและลูกอีกห้าคนที่ต้องดูแล

ส่วนทางคดีตำรวจสพธามกาตรวจสอบพบว่าผู้ก่อเหตุเคยก่อคดียิงผู้อื่นตายมาแล้ว
ล่าสุดได้ขออนุมัติศาลออกหมายจับผู้ต้องหาในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาขณะนี้ญาติอยู่ระหว่างเกลี้ยกล่อมให้เข้ามอบตัว
ปิยชาติคงถิ่นข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน